มาดูกันที่การจับกลุ่มล่อซื้อยาบ้าที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ

แต่ว่าพอหลังจับกลุ่มไปแล้วนะคะ
นำไปแถลงข่าวนำไปพูดคุยกับครอบครัว
คุณพ่อเขาก็โมโห โมโหมากแล้วก็เลยเข้ามาทำร้ายร่างกาย โมโหมากฮะ

ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไหนคุณ อนาคตหวังไง เฮ้ยน้องไอ้อสพาเข้าข้างใน ไม่เอา รอทางก่อนรอทางก่อน หนูหนูหนูเดี๋ยวก่อนหนูไม่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่พันเอกสุรินเจริญชีพ
หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฉะเชิงเซาค่ะ
ได้ชี้แจงต่อญาติถึงเหตุผลการเข้าตรวจค้นบ้าน
นายดำรงนวะโอภาษหรือจูนอายุ ยี่สิบสี่ ปี
อยู่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ซึ่งนายดำรงผู้ต้องหาเป็นหลานชายของอดีต
ซึ่งถูกมือปืนยิงเสียชีวิตไปแล้ว
และจากนั้นเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นต่อที่บ้านพันรยา
และมีการตรวจค้นรถเก๋งโปรตอนสีดำค่ะ
หมายเลขทะเบียนยหญิงนเนนเก้าหกสี่เก้า กรุงเทพมหานคร
ซึ่งที่ข้างรถได้มีโลโก้หน่วยกู้ภัยพนมสารคาม
ติดไว้ที่ข้างรถด้วยนะคะและบริเวณหลังคาก็มีติดไฟฉุกเฉิน
สภาพก็เหมือนรถฉุกเฉินรถของกู้ภัยทั่วไป
นายดำรงยอมรับสารภาพว่าใช้รถคันนี้แหละ
ที่มีสติ๊กเกอร์กู้ภัยเนี่ยนะคะวิ่งส่งยาบ้าให้กับลูกค้าหลายครั้งแล้ว
ที่ต้องอาศัยส่งยาบ้าด้วยรถกู้ภัยคันนี้
เพราะว่าตัวเองเป็นอาสาสมัครอยู่แล้วนะ

และใช้รถกู้ภัยเพราะป้องกันการตรวจค้นจากเจ้าหน้าที่ได้
ซึ่งนี่แหละค่ะเป็นภาพที่เห็นนะคะ
หลังจากการสอบสวนการตรวจค้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว

โกรธมากโมโหมากเข้าไปตบเตะถีบลูกชาย

พร้อมส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ